มาดูปัญหากับเรื่องของการลุกล้ำพื้นที่ป่า
ซึ่งประชาชนมีการเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่อง
ก็คือเรื่องของการก่อสร้างโครงการบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้

ตอนนี้รัฐบาลกำลังหาข้อยุตินะครับ
หลังจากที่ประชาชนออกมาคัดค้านโครงการนี้
แล้วก็จะเชิญทุกฝ่ายไปร่วมกันหามรือ เก้า เมษายน
แล้วก็อาจจะมีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปยุติปัญหานี้นะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะครับว่า
พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นคนละเรื่อง
กับมูลนิธิป่ามรอยต่อ ห้า จังหวัดที่ตัวเองนั้นเป็นประธาน
แต่เป็นพื้นที่ของราชพัสดุที่กองทัพนั้นดูแล
ซึ่งดำเนินการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่าง
จึงจะไม่มีขั้นตอนการบรื้อบ้านพักที่กำลังก่อสร้าง
แล้วก็จะปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่ถูกตัดไปจำนวนมาก
และเชื่อว่าจะไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
ไปฟังเสียงของท่านประวิทย์หน่อยนะครับ
คงจะไม่ลื้อคงจะใช้เป็นที่เป็นประโยชน์ของประชาชนทั่วไป คงไม่มีคงไม่มีคงไม่ พลเอกประวิตรระบุว่าแต่เมื่อเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่เห็นด้วย
ก็จึงจะให้หน่วยงานต่างอธิษฐาน
จังหวัดกองทัพหาลือร่วมกันวันที่เก้าเมษายนนะครับ
แล้วก็จะดูรายละเอียดก่อนจะพิจารณาว่าจะใช้คำสั่งตามมาตราสี่สิบ

แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ก่อสร้างต่อ
แล้วก็ให้ประชาชนได้ใช้ได้ร่วมใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
ขอให้ภาคประชาชนยุติการเคลื่อนไหวยื่นหนังสือถึงท่านนายกเพื่อคัดค้าน
เพราะว่ารัฐบาลนั้นรับทราบปัญหาเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็กำลังจะหาทางออกเพื่อให้ได้ข้อยุติโดยเร็วที่สุดนะครับ